ไปต่อกันที่เรื่องสุดท้ายส่งท้าย
เดือนแห่งความรักกันสักหน่อยนะคะสำหรับคู่จิ้น
ฟินไม่ลงคู่นี้นะคะ คุณจุ๋ยและคุณพุทธค่ะ
มีข่าวเมาส์มาค่ะว่าแบบนี้ว่าตั้งแต่ทั้งคู่เริ่มสนิทกันนะ
ดูเหมือนว่าพฤติกรรมของคุณพุทธเนี่ยจะเปลี่ยนไป
มาสายบ้างล่ะไม่มีระเบียบวินัยในการทำงานบ้างแหละ

ใช่ค่ะตอนที่เริ่มแรกนะให้เขาเชียร์ให้เขารักกัน

แต่พอรักกันจริงๆเนี่ยก็มีกระแสแอนตี้มากมายเลยคุณ
ล่าสุดนั้นก็เพจแอนตี้ค่ะ
ก็พุ่งเป้าไปเลยที่ใบหน้าของฝ่ายชาย
ดูคุณดูเห็นไหมคะ ทำไม หล่อเหลา เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็มีการขุดรูปเก่าๆมาเพียบเลยนะ
ถูกต้องค่ะว่าไปทำอะไรมาเริ่มติดศัลยกรรมหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยค่ะคุณจุ๋ยบอกเลยนะคะว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่รู้จักกันมานะคะ

ใช่นอกนั้นก็ดูแลสุขภาพนะคะ

มาที่ประเด็นดราม่าที่เขาบอกว่า
คุณพุทธเนี่ยชอบไปทำงานสาย
ไม่มีระเบียบวินัยกันบ้างค่ะ
แล้วก็ทำให้ถอดจากการจัดรายการวิทยุช่วงเช้านะคะ

ก็มาพูดแล้วนะคะดิฉันดูรายการของช่องเขาอยู่
แล้วเขามาพูดแล้วว่าไม่จริงพุทธก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
ก็เอามาบอกเองว่ายังไงยังไงเนี่ยผมก็ไม่ไปหนักทางด้านการแสดงหรอกครับ
จะเป็นดีเจเขาก็ชอตนี่แหละ

ใช่แล้วค่ะก็เป็นอีกงานหนึ่งที่หนุ่มพุธเขารักด้วยนะคะ
แล้วก็ฝ่ายหนุ่มพุธค่ะเองก็ออกมาเปิดใจด้วยนะคะ
ว่าตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาทำงานในวงการได้เนี่ย
ถ้ามาสายไร้วินัยเนี่ยจะมีคนจ้างงานเขาต่อหรอ
ใช่ไหมก็ต้องขอให้ดูพิสูจน์กันที่ผลงานดีกว่าค่ะ
ไม่ก็คืออยู่ดีมาหาว่าเวลาสนิทกับจุ๋ยแล้วพฤติกรรมจะเปลี่ยนไป
ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเองหรือเปล่า?
ถูกต้องค่ะก็ยังไงก็ให้กำลังใจคู่จิ้นคู่นี้
ให้ทำงานในวงการมีงานคู่กันรับทรัพย์กันนะคะ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คงต้องฝ่ามรสุมความรักข่าวเมาส์แบบนี้ไปให้ได้ละกันค่ะ อืม
อันนี้เป็นประเด็นที่ประมวลมาให้ได้ติดตามกันทั้งสัปดาห์แล้วก็เป็นประเด็นดราม่าด้วย